บุ๊คค่ะเพราะว่าน้ำมันแล้วทองแล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือมะนาว

นาวปรี๊ดเลยมะนาวก็ราคาขึ้นสูงจริง

แล้วไปสำรวจกันหน่อยค่ะร้านค้าร้านอาหารต่าง

ร้านส้มตำร้านหนึ่งที่ ตำนานลาวนะคะที่จังหวัดตรัง
เขาบอกว่าถึงแม้มะนาวจะราคาสูงขึ้น
เดี๋ยวเขาจะยืนหยัดยังไม่ขึ้นราคาส้มตำ

โอ้โหขอส้มตำจานอุ่นใจจริงนะ

คือเขาบอกว่าไม่ปรับ
เพราะว่าเชื่อว่ามะนาวแพงเฉพาะช่วงหน้าแรงของทุกปี
เพราะฉะนั้นเขาขออดทนนะ
แล้วอาหารบางอย่างเนี่ยมันใช้มะนาวขวดเป็นส่วนผสมได้

ใช้อย่างอื่นมาแทนมะนาวสดไม่ได้
รสชาติมันเพี้ยนไม่ถูกปากลูกค้า

ขอยืนหยัดก่อนเพราะว่าเจอแบบนี้มาทุกปีนะคะ

เจ้าของร้านอาหารอีสานตำนานลาวที่เมืองตรัง
ขายมา สิบห้า ปีแล้วเจอมะนาวแพงทุกปี
ทำใจไม่ปรับขึ้นราคาค่ะ
ถึงแม้ว่าวันนี้มะนาวจะปรับราคาเกินครึ่ง
จากที่ซื้อกิโลกรัมละ สามสิบ สี่สิบ วันนี้เป็น เก้า สิบแล้วอะ ช่วง นี้ พอจีพอ จีประมาณสี่สิบ

ก็ไม่ปรับราคาส้มตำและอาหารอีสาน

ขอบคุณเลยค่ะขอส้มตำค่อยโล่งอกหน่อย
ส่วนแม่ค้าที่ขายอาหารประเภทยำส้มตำนะคะ

อันนี้เราเข้ามาในแถวกรุงเทพแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเขาอาจจะต้องปรับราคาขึ้น
หรือไม่ก็อาจจะต้องลดปริมาณลง

คือบางคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ

แล้วก็บอกว่าจากนี้ไปคืออันนี้มันเริ่มต้น

จนถึงลูกละสิบบาทในเดือนเมษายนของเขา
บางเจ้าเขาก็บอกว่าอาจจะต้องปรับขึ้นหน่อย
หรือไม่ก็อาจจะต้องลดปริมาณลงหน่อย
เพราะมันไปเพิ่มต้นทุนอยู่ที่มะนาว
อันนี้แม่ค้าพ่อค้าก็บอกว่าอยากให้ลูกค้าเข้าใจหน่อยนะ

ขอชี้เป้ามะนาวถูกหน่อยแล้วกัน

ทีมข่าวไปสำรวจมาเจอที่ชัยนาธ ครับ
ชัยนาธเนี่ยตลาดภาษีซุงอันนี้เป็นตลาดใหญ่สุดในจังหวัดนะคะ
ยังมีขายนะคะมะนาวลูกละสองบาท

ไซส์ปกตินะคะสองบาท

แม่ค้าขายมะนาวบอกว่าชัยนาธเนี่ย

คือช่วงสงกรานเนี่ยก็อาจจะมีการปรับขึ้น

แต่ก็คาดว่าไม่น่าจะเกินลูกละเจ็ดบาท
คุณผู้ชมดูซานี่ลือลูกละสองบาท
หรือใครมีแหล่งมะนาวถูกนะคะ

ชี้เป้ามะนาวแพงเนี่ยเดี๋ยวส่งมาเป็นแถวเลย ค่ะ

รองอธิบดีกรมการค้ากระทรวงพาณิชย์คุณอุดมศรีสมทรงค่ะ
ก็บอกว่ายอมรับจริงช่วงนี้มะนาวปรับสูงขึ้นนะคะ
ขายส่งก็ลูกละห้าบาทไปแล้ว
เพราะว่าผลผลิตลดลงค่ะ

เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้บริโภค
หาสินค้าชนิดอื่นทดแทนมะนาวมาใช้ก่อน
อย่างเช่นมะขามเปียกและมะม่วง
นี่คนฟังแบบนี้มันได้เหรอท่าน

คุณบุ๊คมีร้านค้าทำนะล่าสุดเนี่ยร้านนี้ค่ะ
หมูมะม่วง มะขาม เปียกโซดา โอ้โหจากหมู มะนาว

มะนาวโซดาเป็นมะขามเปียกโซดา
แก้ขัดได้ไหมเอาสักแก้วไหมคะ
ไม่แล้วฮะไม่น่าลองเลยอะ
ต้องถามก่อนว่าเขาทำจริงหรือประชดนะ
ก็เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าทำให้ดู
คือมีชาวเน็ตเนี่ยเขาบอกกันเยอะเลยโอ้โห
เอามะขามเปียกหรือเอามะม่วงมาแทน

คิดได้นะเนี่ยบางคนบอกแบบนี้นะในโลกโซเชียลนะ
คุณผู้ชมมีเมนูอะไรเปรี้ยวนะ
แนะนำกันหน่อยส้มตำยำต้มแซ่บอะไรก็ว่ากันมานะฮะ